ที่อาจจะเป็นเรื่องซ้ำรอยคดีเสือดำหรือเปล่ายังไม่ทราบนะฮะ
เนื่องจากว่าเจ้าที่อุทยานทีมพญาเสือเข้าไปจับแก๊งออฟโรด
ได้หกคันนำโดยประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ย
เข้าไปล่าหมีขอพร้อมซากของเป็นอุ้งตีนหมี

ล่าสุดนั้นประหลัดอำเภอยังคงให้การปฏิเสธนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่อุทยานแห่งชาติไซโยก
บริเวณหนองเต่าดำเขาปราน้อยจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติไซโยกบุกรวบประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ย
พร้อมเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนแล้วก็คณะรถยนต์ออฟโรดหกคันรวมสิบสองคน
ลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ในป่าในเขตอุทยานพร้อมกับรถยนต์คันที่ห้า
มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนเป็นคนขับ
พบของกลางเป็นอาวุธปืนรายเฟิลติดลำกล้องชนิดเก็บเสียง
พกสั้นเก้ามม๑กระบอกพร้อมเครื่องกระสุน
แล้วก็มีอุ้งตีนหมีขอสี่ท่อนน้ำหนักรวมประมาณเก้าขีด
นายพนัชกรโพธิบัณฑิตเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยกบอกว่า
คณะออฟโรดทั้งหมดเนี่ยอ้างกับเจ้าหน้าที่ก่อนจะเข้าป่าบอกว่า
ได้รับอนุญาตจากหัวหน้าหน่วยให้เข้าไปพักแรม
ในพื้นที่ป่าบริเวณสำนักสงฆ์เต่าดำในเขตอุทยานแห่งชาติไซโยก
ก็เลยส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ขากลับออกมาขอเรียกตรวจค้นและพบของกลาง
อุ้งตีนหมีขอและอาวุธที่อยู่ในรถนะครับ
ในเบื้องต้นหนึ่งในคณะคือนายวัชราชัยสมีรักษ์หรือประหลัดแมน
เป็นประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ยก็มีการข่มขู่เจ้าหน้าที่ไม่ให้แต่ต้องตัว
และขู่จะฟ้องกลับจนต้องมีการเชิญทหารในพื้นที่แล้วก็ตำรวจเข้าไปร่วมตรวจค้น
พบหลักฐานมัดตัวเลยครับก็เลยมีการแจ้งดำเนินคดีหกฐานความผิด
คือร่วมกันนำเครื่องมือล่าสัตว์เข้าไปในพื้นที่ร่วมกันล่าสัตว์ป่า
ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าไว้ในครอบครองนะครับรวมร่วมกันเก็บหา
นำออกอันทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมสภาพร่วมกันนำสัตว์ป่าหรือทำอันตรายแก่สัตว์
และร่วมกันนำยานผ่านะเข้าออกหรือขับในพื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
เมืองต้นประหลัดอำเภอยังปฏิเสธโดยอ้างว่าคณะเข้าไปทำบุญเท่านั้นครับ
หนึ่งพฤติการให้ เขามีปืนเข้าไป คนปกติเข้าไปเนี้ย
ถ้าจะเข้าไปโดยเจตนาบริสุทธิ์ไม่ย่อมไม่นำปืนเข้าไปนะครับสองเจตนาหลบเลี่ยงเข้าไป
ที่ไม่แจ้งให้สถานพยานทราบถูกไหมฮะเจตนาสอบนะครับเอาเหล้าเข้าไป คนไปเที่ยว
ป่าครับเอาเหล้าเข้าไปเนี่ย
ว่าเป็นไปได้แค่ไหนว่าจะไปเที่ยว
แล้วมาทั้งหมดด้วยการหกคันใช่ไหมครับมาด้วยกันหกคันนะฮะ
ไปเจอคันใดคันหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ผมก็รายงานทางผู้บัญชาแล้วท่านก็บอกว่าอย่างนี้ต้องแจ้งข้อหาร่วม
ไม่เป็นความจริงครับ ไม่ได้มีเจตนาที่เขาไปล่าเลยครับ
คือทีมงานคือเป็นเป็นคนมีอายุคือตั้งใจไปทำบุญแล้วก็ถวายปัจจัย
วัดนี้เคยเข้าไปบ่อยเหรอ ผมเออผมไม่เคยเข้าไปฮะ ครับ
แล้วไปยังไงวันนี้ แล้วแต่ว่าคนที่
ที่ที่เขาเขาเคยเข้าไปประจำ ครับแต่ว่าคือตั้งใจที่จะไปทำบุญ อ่าฮะ
บอกว่าไปทำบุญนะแต่มีทั้งแอลกอฮอล์

ซากอุ้งตีนหมีขอที่พบเนี่ยอสออย

แล้วมีดกับเขียนนี่คือซื้อต่อมาหรือฮะหรือยังไง?
จะได้เอากลับไปปรุงยาทีเดียวเลยครบชดนะฮะ
ส่วนคณะออฟโรดรวมทั้งประหลัดอำเภอเขาบอกว่า
ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยนะครับ
อย่างไรก็ตามในการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ก็พบทั้งเขียงทั้งมีด

จึงไม่ปักใจเชื่อคำกล่าวอ้างทั้งหมดที่พูดออกมา
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์บอกว่า

ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงกับประหลัดอำเภอ

ต้องพิจารณาโทษตามจริงสูงสุดก็ต้องไล่ออกจากราชการนะครับ